หลายคนอยากจะรู้แหละว่ายาย่าเนี่ย

แล้วงานนี้ก็เลยต้องถามความรู้สึกจากฝ่ายหญิงสักหน่อยนะคะ
ตัดสินใจมีไอจีส่วนตัวด้วยนะคะ
สำหรับพี่ณเดชน์อยู่วงการมาตั้งนานนาน

หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีเล่นค่ะ
แต่ว่าคือเขาบ่นมานานมาก
แล้วว่าอยากมีไอจีเป็นของตัวเอง
หนูกลัวว่าจะเป็นรูปแบบตลกตลกของหนูมากกว่า ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน

ว่าพี่แบร์เขาจะแบบว่าลงรูปประมาณไหน
ไม่ไม่อันนี้เขาทำเองเลยค่ะ
น่าจะแบบว่าอยากลงรูปให้แฟนได้ดู

เพราะพี่เขาก็เป็นคนที่ถ่ายรูปสวย
นี่จะบอกให้ฟังนะว่าเขาเตรียมมีรูปแล้วนะคะ

รอดูนะคะเพราะว่าตอนนี้ณเดชน์ยังไม่ลงรูปอะไรเลย

เพราะว่าไอจีเขาก็คู่กี้
จีนะจ๊ะพี่ณเดชน์ลุ้นอยู่นะคะ